ไปที่ปลาจีนบุรีคุณผู้ชมฮะ

มีมีพระเนี่ยโอ้โหผมจะอธิบายไงดีมี

ปรากฏว่าทำไปทำนามีการฉันบวบกันครับ

ไอ้ฉันบวบอย่างที่เราเข้าใจกันในภาษาข่าวนั่นเหรอ?

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับอยู่ที่ปราจีนบุรี
ตำบลบุตำบลหนองโพรงนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ
พระลูกวัดเนี่ยนะฮะ ฉันบวบ ผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปีที่รอมาบวชที่วัด
เมื่อเกิดเรื่องอื้อเฉาขึ้นก็ถูกขับออกจากวัดไปอาศัยอยู่ที่วัดอีกแห่งหนึ่ง
ในตะบนศรีมโหสถ ทำให้เจ้าคณะตำบลพระอธิการ
ท่านก็ต้องไปสอบสวนพระที่ถูกกล่าวหานะนะครับแต่ท่านก็ยอมรับ ว่าว่ามันเกิดขึ้นจริง
แล้วก็ยังมีรูปถ่ายของผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเปลือยกายด้วย ระบุว่า ช่วงตีสี่ครึ่งหรอ
หลังจากทำวัดเสร็จ ผู้ชายคนนี้ก็ทักมาหาคืออันนี้เนี่ยเป็นการสอบปากคำก่อนที่นะฮะ อ่า
จาก สอบปากคำของพระอธิการกับเจ้าคณะตำบล คือพระที่ถูกกล่าวหาบอกว่า อ๋อ
ผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยทักมา ทักมานะครับแล้วก็มาหาที่วัด อืม
มาหาที่วัดก็บอกว่า มีความต้องการให้พระทำให้หน่อย
ทำให้หน่อยคือให้บวชให้หน่อยหรือ อ๋อ ให้ให้บวบไม่ใช่บวช ให้บวบให้หน่อย
พระบอกท่านก็ใจอ่อนยอมทำตามไปอันนี้ในในในนั้นเขียนแบบนี้นะ
ผมไม่ได้แต่งเสริมเติมอะไรเลยนะคุณผู้ชมต้องอ่านคำให้การเมื่อกี้
ที่ให้ไว้ต่อหน้า เจ้าคณะตะบนและพระอธิการ แต่พระรูปนี้ไม่ยอมศึกครับ
แล้วก็มีการโต้เถียงกันนานกว่าสองชั่วโมงสุดท้ายคณะสงฆ์ลงความเห็น
จะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาอาณาจารย์ทำให้พระรูปนี้ยอมครับยอมสึกครับ
แล้วก็มีการลงลายมือชื่อว่ายอมลาศิกขาจริงจากนั้นก็มีรถยนต์มาจอดรอที่หลังกุฏิ
แล้วก็รับขึ้นรถออกไปอย่างรวดเร็ว คุณผู้ชมพระรูปนี้จำพรรษาที่วัด
ที่ตะบนหนองโพรงนะครับมาประมาณห้าปีมักจะมักจะนะอันนี้เป็นพฤติกรรมนะ
มักจะโพสต์เรียรายเงินและเคยมีปัญหากับพระลูกวัดถึงสามครั้ง
มีปัญหานะครับมีพฤติกรรมมักจะชวนเด็กหนุ่มไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยรถยนต์ส่วนตัว
จากนั้นก็มีเรื่องฉันบวบในกุฏิล่าสุดนี่แหละครับ แต่ว่าพ่อแม่อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะ
พ่อแม่ของผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปีบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับพระรูปนี้เนี่ยนะครับ
ที่มีการกล่าวหาลูกฉันเนี่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ครับอืม